วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยบรรยากาศการหาเสียงหรือว่าการ
ไทยนะฮะแต่ว่าที่นครศรีธรรมราชวันนี้มันมี
เป็นประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยนะฮะลงไปประชุมไปช่วยผู้สมัครหาเสียง
ปรากฏว่าก็มีกลุ่มคนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเป็นกลุ่มปกป้องสถาบัน
ซึ่งก็ตามนายธนทรไปในหลายหลายจังหวัดนะฮะที่นครศรีธรรมราชวันนี้
พอรู้ข่าวว่านายธนทรมาเนี่ยนะฮะวันนี้ไปตาม
ไม่ได้ตามไปเชียร์ใช่ไหม ไม่ได้ไปเชียร์คือไปตามเพื่อต้องการเจอตัว
แล้วรถคันไหนที่ออกมาจากโรงแรมที่รู้ว่านายธนทรอยู่เนี่ย
เหมือนกับพยายามให้เปิดกระจกแล้วดูเลยว่าอยู่หรือเปล่า
ก็คือเช็คทุกคันเลย อย่างนั้นเลยนะฮะ
ตกลงแล้วนายธนทรเป็นอย่างไรนะฮะนายธนทรวันนี้ได้โพสต์ข้อความล่าสุดเอาไว้นะครับ
เราได้สอบถามแล้วนะครับแต่ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่กลุ่มเสื้อเหลืองปกป้องสถาบันชาวนครศรีธรรมราชไปขอตรวจสอบรถที่ออกมาจากโรงแรมแห่งหนึ่ง

หลังจากได้ข่าวว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเนี่ย
มาประชุมกับแกนนำคณะก้าวหน้า
แล้วก็ผู้สมัครนายกอบจในภาคใต้ที่นี่
เพื่อจะวางแผนสู้ศึกเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราชนะฮะ
คือทางกลุ่มคนปกป้องสถาบันเนี่ยบอกว่าต้องการเจอตัวนายธนทร
ก็เหมือนกับในหลายพื้นที่ที่นายธนทรไปในช่วงเวลานี้
จะมีกลุ่มคนปกป้องสถาบันพยายามไปถามว่าเออทำไมคุณต้องมีการพูดแบบนั้นมีแนวคิดแบบนี้อย่างนี้นะฮะ
ก็ขอให้ทุกคันที่ออกมาจากโรงแรมเนี่ยต้องลดกระจกลงเพื่อจะดูว่านายธนทรอยู่ในรถหรือไม่
แล้ววุ่นวายที่สุดก็คือรถคันเมื่อสักครู่นี้คันไหนรถกระจกลงแล้วไม่เจอเขาก็ให้ผ่านไป
แต่มีคันหนึ่งเป็นกระบะสีขาวสี่ประตูอีซูซูสีบรอนเงินคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะด้านหลังคันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ เขาออกมาเนี่ยแล้วเป็นฟิล์มแบบดำทึบ
ใช่คือฟิล์มมืดเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาไม่ลดกระจกลง
คันนี้นะครับทุกผู้ชมครับก็เป็นไปตามภาพที่เห็นเลย
ผู้คนก็ลุมล้อมนะครับบางคนก็ทุบนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาคอยช่วยกันกันช่วยกันห้าม
นี่ฮะแต่ว่าฝ่าที่กว่าที่รถคันนี้จะผ่านไปได้นี่ก็โอ้โห หนักหนาสาหัสเหมือนกันค่ะเพราะว่าโดนทั้งล้อมทั้งเคาะกระจกทั้งพยายามที่จะขึ้นไปนั่งหน้ากระโปรงรถก็มีนะคะ ครับ จนกระทั่งมีคนตะโกนบอกมานั่นแหละว่าไม่ใช่ไม่ใช่ นายธนาธรไม่ได้อยู่ในคันนี้ ถึงออก อืม ค่ะ
ใจว่านายธนทรไม่อยู่แล้ว
ก็ถึงได้แยกย้ายกันไปแต่ว่าเขาก็ประกาศเอาไว้ว่า
ถ้านายธนทรไปปรากฏตัวที่ไหนในภาคใต้
ในช่วงเวลานี้ที่ไปช่วยหาเสียงนายกอบจเนี่ย
ของกลุ่มก้าวหน้าเนี่ยก็จะไปดักรอนี่ฮะบาง
คนบอกเดี๋ยวจะไปดักรอที่สนามบินก็มีนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์วันนี้นะ
เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ครับนายธนทรประธานคณะก้าวหน้า
นำลูกทีมไปหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจนี่เป็นที่จังหวัดระยองครับ

ตลาดนัดไทยธนุในเขตตัวเมืองบ้านฉางที่จังหวัดระยอง
นะฮะก็ไปอืมไปดักรอนายธนทรนี่ฮะ
แล้วก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องการก้าวล่วงสถาบันนะฮะ
ธนทรก็พยายามอธิบาย คืออันนี้ไม่ได้เกิดความวุ่นวายเพราะว่าก็คือเหมือนไปเจรจาไปพูดคุย

มันก็จะเจอแบบนี้หลายที่เพราะว่าช่วงนี้นายธนทรก็จะไปหลายจังหวัด
กับกลุ่มคณะก้าวหน้าของเขานะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้กรกตก็บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้เนี่ย
ผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจะไปช่วยหาเสียงไม่ได้
แต่ว่ากลุ่มก้าวหน้าเขาถือว่าไม่ได้เป็นพักการเมือง

คนที่ต้องการปกป้องสถาบันก็เลยบอกว่าพอรู้เรื่องแนวคิดของทางกลุ่มนี้แล้ว
ก็เลยอยากจะมาเจออยากจะมาถามมันก็เลยมีภาพเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ในหลายที่ในช่วงเวลาที่ช่วงนี้นายธนทรเดินทางไป

ส่วนตอนนี้ผมมาลงพื้นที่ดูนโยบายกับผู้สมัครและยังทำงานรณรงค์อยู่ภาคใต้ต่อนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่นายธนาธรทวิตเอาไว้ก็เป็นการตอบข้อสงสัยของหลายๆคนว่าสรุปแล้วรถคันนั้นที่ไม่ลดกระจกลงแล้วติดฟิล์มดำเนี่ยมันรถนายธนาธรจริงๆใช่ไหม
ก็สรุปว่าไม่ใช่นะคะ แล้วเราก็ยังไปถามเหตุการณ์เนี้ยกับนางสาวพนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าด้วย ซึ่งเธอก็ยืนยันตรงกันนะคะว่านายธนาธรเนี่ยไม่ได้อยู่ในรถคันนั้น รถคันนั้นเนี่ยเป็นรถของประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการโรงแรม แต่คุณช่อบอกว่าคณะก้าวหน้าจะฟ้องนะคะ จะฟ้องดำเนินคดีทั้งเหตุการณ์ที่จัง

ที่ถูกล้อมรถถูกเข้าไปทุบอะไรต่างๆถูก ค้นรถเนี่ย เป็นบุคคลทั่วไปที่เข้าไปใช้บริการที่โรงแรม ไม่ใช่ตัวคุณธนาธรหมายความว่ากลุ่มบุคคลที่จะไปด้วยความเกลียดชังต่อต้านเราใดๆก็ตามที่หน้าโรงแรมเมื่อช่วงเช้าถึงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย ไปคุกคามต่อเสรีภาพของบุคคลที่ไม่มีความเกี่ยวข้องคือคนบริสุทธิ์ทั่วไปส่วนคุณธนาธรเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ได้รับผลกระทบอะไรนะคะก็ยังคงทำงานต่อไป
ว่าเวลาคุณใส่ร้ายป้ายสีบุคคลด้วยคำพูดเดิม
เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนรคุณแผ่นดิน ล้มเจ้าชังชาติต่างๆเหล่านี้ พวกคุณกำลังตกอยู่ในหลุมพรางเดิมๆหรือเปล่า นี่แหละฮะก็เป็นบรรยากาศใน
ช่วงการเลือกตั้งท้องถิ่นนะ แต่เหมือนว่าการเมืองระดับชาติมันก็จะปนๆไปในช่วงเวลานี้ ค่ะ